ขี้เมาซิ่งรถนักเรียนตกคูน้ำเกือบดับหมู่เลย นะ โอ้ โห
ทำหน้าที่คนขับรถนักเรียน หมั่นเขี้ยวเออ
คุณลุงเมาเด็กเป็นสิบตกคูน้ำคุณผู้ชมฮะ

นี่
ด็กทั้งนั้นเลยอะ

ในรถข้างใน
มีอีกไม่ใช่เหรอ ในรถข้างหน้า ฮะ โอ้ย นี่ ขับไปท่าไหน

คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นั่นคือพลเมืองดีนะครับ
พยายามคว้าตัวดึงตัวเด็กนักเรียนสิบกว่าคนรถกระบะตกน้ำ

แล้วน้ำเน่าเหม็นสีดำปี
โอ้ยเมามาขับรถโรงเรียน
นี่แหละครับเด็กอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชมครับ
นี่คือคูน้ำข้างทางในตะบนบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ช่วยเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ขวบลองคิดดู
ขึ้นมาจากคูน้ำครบฮะ
บางคนอยู่ท้ายกระบะมีบางส่วนอยู่ในห้องโดยสารทุบ
ทุบกระจกช่วยออกมาได้ครับสิบเอ็ดคนครบ
นะครับได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อยไปลูก
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบูทองนะครับ

แล้วก็โรงพยาบาลปากเกร็ดสองอีกโรงพยาบาล
หนึ่งโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ย
คนขับคือนายขันตินะฮะนายขันติโม่งปรานีตอายุห้าสิบหกปี
คนขับนี่นี่เพิ่งสะเงาะสะแงะออกมาได้เนี่ย
สะเงาะสะแงะออกมาได้นะครับจากห้องโดยสาร
พลเมืองดีไปทุบกระจกแล้วก็สะเงาะสงแงะออกมาได้
เมา คุมสติไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหกว่าจะออกจากรถขึ้นตลิ่งได้คุณผู้ชมดู
นะฮะทุลักทุเล น้องเอเด็กหญิงเอเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่นักข่าวหนูนั่งมาท้ายกระบะกันแปดคน
แต่ไม่รู้หรอกว่าในห้องโดยสารมีกี่คน
ทุกคนเรียนอยู่โรงเรียนวัดใหญ่สว่างอารมณ์
ตายาเนี่ยตายาคือใครอะคนขับชื่อนายขันตินั่นแหละ

ตายาเนี่ยขับรถมารับแล้วขับสายไปสายมาจะชนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
เพื่อนยังคุยกันว่าตายาแกล้งขับหรือเปล่า

นะนี่ถนนใหญ่เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุพูดไม่ทันขัด
คุณผู้ชมครับรถพุ่งตกลงไปในคูน้ำตรงนี้
เด็กตกใจครับพยายามปีนออกมา
มีคนมาช่วยพาส่งโรงพยาบาลครับดูสภาพรถ
โอ้คนเป็นพ่อเป็นแม่คิดยังไงเนี่ยจะให้ขับต่อไหม

ไปรับนักเรียนมา จะกลับบ้าน ครับ
ชนอะไรไม่ได้ชน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่เกิดอะไรขึ้น
อะไรจำไม่ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้นอะรถตกคูเหรอ โอ้ยผมวูบแล้ว ภาพตัดเหรอ
นี่ผมรักเด็กทุกคนเหมือนลูกผมเลย
ผมรักเด็กดื่มไหม พูดอย่างนี้ได้ดื่มไหมลองฟังดูฮะ
ก็ไม่ไม่ทราบว่า ไปรับเด็กกลับมากลับบ้าน
พอดีเออมันก็วูบไป แป๊บหนึ่ง อ๋อวูบไป
แล้วเราก็ไม่ไม่ทราบว่าเออก็ไม่ได้ชนอะไรหรอก
ผมก็ไม่อยากว่า เออหนึ่งคนสองคนเท่ากับชีวิตผม
เหตุการณ์นี้ผมก็คงพอจบแค่นี้
กับการรับส่งเด็กนักเรียนบางทีผมประมาทต่อชีวิต
ขอให้ชีวิตวันพรุ่งนี้ให้มันดีๆขึ้น

ไม่คือถ้ารักลูกเด็กเหมือนลูกพี่น่ะ
พี่ดื่มเหล้ามาขับรถนักเรียนทำไมอะ
เออนี่แหละครับตำรวจสพชัยพฤกษ
นำตัวนายสันติขันติหรือสันติเนี่ย

ขันติมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ

ขับรถประมาทเมาสุราทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นะครับก็นำตัวเข้าห้องขังสิ
แล้วไม่มีญาติมาประกันตัวด้วย
กลับตัวกลับใจนะแต่ถ้าเป็นลูกผมผมไม่ให้แล้ว

เออเนี่ยลูกเขาเป็นอะไรไปยังไงอะ
โอ้แต่ว่าลูกหลานที่ตกน้ำคลำเมื่อสักครู่นะ
คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยนะดูหน่อยนะ

นะครับมันอาจจะไม่ใช่วันนี้วันเกิดเหตุ